ส่วนเรื่องของการรวบรวมภาพประวัติศาสตร์
พระราชพิธีพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เพื่อที่จะนำมาเป็นทำมาเป็นจดหมายเหตุ

จดหมายเหตุฉบับประชาชนทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้ว สาม ฉบับ

แล้วก็อธิบายถึงแนวทางการจัดทำจดหมายเหตุด้วย
นายวีระโรจน์พจนารัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
กระทรวงวัฒนธรรมได้รวบรวมภาพเหตุการณ์
เนื่องในงานพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวทั้งในส่วนกลาง
ต่างจังหวัดแล้วก็ต่างประเทศเพื่อนำมาจัดทำเป็นจดหมายเหตุ
ฉบับราชการแล้วก็จดหมายเหตุฉบับประชาชน
เนื่องจากจดหมายเหตุถือว่าเป็นเอกสารสำคัญของชาติ
ที่ใช้บันทึกข้อมูลแล้วก็ภาพเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ไว้
สำหรับบอกเล่าเหตุการณ์ในอดีตแล้วก็ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ด้วย
โดยได้ประสานกับสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทย
สมาคมช่างภาพแห่งประเทศไทย

กลุ่มสหพันธ์ศิลปินแห่งชาติด้านการถ่ายภาพ แล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง
รวมกันค่ะเปิดรับสมัครช่างภาพจิตอาสา
ซึ่งขณะนี้มีช่างภาพที่จะทำหน้าที่บันทึกภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้

กลุ่มที่หนึ่งนั่นก็คือช่างภาพจากหอจดหมายเหตุแห่งชาติจำนวน หกสิบ คน
ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยนะคะก็จะเป็นช่างภาพที่เป็นเครือข่ายของศิลปินแห่งชาติในภูมิภาคต่างๆ

กลุ่มที่สามค่ะก็จะเป็นช่างภาพมืออาชีพ
ซึ่งเป็นการรวบรวมช่างภาพจิตอาสาทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
เพราะฉะนั้น สาม กลุ่มรวมกันแล้วนะคะก็จะมีช่างภาพทั้งสิ้น สี่ร้อยแปดสิบ คน
เพื่อร่วมกันบันทึกภาพเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์
การเปิดเวทีเสวนาในวันนี้นะคะ
เพื่อทำความเข้าใจแล้วก็อธิบายถึงแนวทางการจัดทำจดหมายเหตุ
และการถ่ายภาพเพื่อบันทึกเป็นจดหมายเหตุ
ร่วมในการบันทึกเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนี้ด้วย
ขณะนี้นะคะกระทรวงวัฒนธรรมได้จัดทำประมวล
ภาพเหตุการณ์งานพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพื่อจดหมายเหตุฉบับประชาชนแล้วเสร็จนะคะจำนวน สาม ชุด
โดยแต่ละชุดมีทั้งหมดสามเล่ม
ส่วนเล่มที่สองเป็นเหตุการณ์ภาพเหตุการณ์ในส่วนภูมิภาคเจ็ดสิบหกจังหวัด
ส่วนเล่มที่สามเป็นเหตุการณ์นานาอารยประเทศ
ซึ่งตั้งแต่ในวันที่ สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นมา
ถึงปัจจุบันมีประชาชนรวมถึงช่างภาพมืออาชีพ และก็ช่างภาพจิตอาสา
ร่วมกันส่งภาพถ่ายเหตุการณ์ครั้งสำคัญประวัติศาสตร์เข้ามาแล้วกว่า สี่หมื่น ภาพค่ะ